ส่วนเรื่องนี้ต้องเอาให้ชัดค่ะคุณผู้ชม
ว่าต้นเหตุจริงแล้วเกิดจากอะไรกันแน่

แน่นอนว่าส่วนหนึ่งมาจากเพราะว่าปริมาณหมูในตลาดมันลดลงไป
แล้วหมูที่หายไปมันเกิดจากอะไร
หรือชื่อเต็มก็คืออาฮีวาแอฟริกา
ใช่ฮะเป็นโรคระบาดในหมูนะฮะ
ใช่ค่ะคือมันไม่ใช่เพิ่งระบาดนะคะ
มันระบาดกันมาตั้งแต่ปีหกสองแล้ว
กลายเป็นว่าอ้าวระบาดมาตั้งแต่ปีหกสอง
นั่นแปลว่าจะมีใครหรือเปล่าที่ปกปิดข้อมูล
ข้อที่จริงเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นประเด็นใหญ่เลยนะคะ
ที่สังคมตั้งคำถามและที่สำคัญถ้าเกิดว่า
ไปดูมติคณะรัฐมนตรีในการเบิกงบประมาณ
ใช่ฮะแต่ก่อนหน้านี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง
ประสุทธิ์เองไม่ได้เปิดเผยข้อมูลตรงนี้
แต่ทีมข่าวลองค้นข้อมูลดูที่กลายเป็นข่าวนะ
ไทยรัฐทีวีเคยนำเสนอเหมือนกัน สิบหก กันยายนปี หกสอง
ตอนนั้นนี่สื่อมวลชนถึงขั้นพาดหัวข่าวเลยนะคะ
ปิดข่าวหมูป่วยตายคาดอฮิวาแอฟริกาทำลายแล้ว สามร้อย ตัว
ครับ นี่พาดหัวแบบนี้เลยนะคะแล้วรายละเอียดนี่คือ
ระบุชัดเจนเลยนะคะว่าจุดเริ่มต้นของการแพร่ระบาดมาจากที่ไหนอย่างไรนะคะ
ไปดูตอนนั้นเนี่ยหมูที่ฟาร์มของเกษตรกรที่จังหวัดเชียงราย
ฝั่งท่าขี้เหล็กของเมียนมาแล้วมีการทิ้งหมูลงไปในแม่น้ำสาย
แม่น้ำรวก แล้วไอ้ลำน้ำเนี่ยมันก็ไหลลงมาสู่แม่น้ำโขง หลังจากนั้น สาม กันยา หกสอง ค่ะ
พอมันไหลมาเชียงแสนเชียงของเวียงแก่นที่เชียงรายของไทย
กลายเป็นว่ามาระบาดที่เชียงรายเลยนะคะ อ่าตอนนั้นนี่ทำลายหมูไปสักประมาณเกือบร้อยตัวค่ะ ใช่ฮะ ครับ
กันยายนต่อมาไปเจอที่แม่จันทร์เชียงรายอีกไม่ใช่เฉพาะเชียงแสนเชียงของเวียงแก่นนะคะ
ไปเจอที่แม่จันทร์ด้วย ตอนนั้นมีการทำลายหมูไปประมาณ สองร้อย ตัวนะคะ
ต้องมีการฝังกลบเพราะติดโรค ใช่นะฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
ถ้าย้อนกลับไปปีหกสองนะก็ตามลงไปที่พื้นที่ที่อำเภอแม่จันทร์นะครับ
เพราะว่าเกิดโรคระบาดหมูในฟาร์มกว่าสองร้อยตัวนะฮะ
และยังระบาดไปอีกแปดอำเภอของเชียงรายนะฮะ
คือเป็นข่าวเป็นคราวพาดหัวมาตั้งแต่ปีหกสอง
แต่ฉะไหนหลังจากนั้นถึงเงียบไปและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่า
บอกว่าเริ่มต้นการระบาดที่ราชบุรีนครปฐมอันนี้เพิ่งจะออกมายอมรับ
พี่บุ๊คเชื่อไหมคะว่ามีสำนักข่าวเนี่ยไปขุดคลิปคลิปหนึ่งที่อธิบดีกรมปศุสัตว์เนี่ยนะคะ
แต่ระบาดในบริเวณประเทศเพื่อนบ้าน
อ้าวนี่แหละฮะแต่อันนี้ข่าวเก่ามันก็เป็นข้อยืนยันได้
แต่ว่าว่ากันไปตามนั้นว่าประสุทธิ์เขาแถลงว่าตอนนี้จุดเริ่มต้นของการระบาด

ต่อค่ะคุณผู้ชมที่สามพรานนครปฐม
เราไปที่ฟาร์มหมูของคุณชาตรีกิจสมัครนะฮะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่
อันนี้ข่าวใหม่แล้วนะนี่ข่าวใหม่ปีหกห้าแล้วนะ
ใช่ค่ะอันนี้ต้องโยงมาเป็นข่าวใหม่นะคะ
คุณผู้ชมนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พี่บุ๊คเชื่อไหมคะเฮียเจ้าของฟาร์มบอกว่าโดนขู่ฆ่าด้วยนะ
หลังจากที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลอ้าวเกี่ยวอะไรกับโอ่งคะ
คุณผู้ชมเฮียเจ้าของฟาร์มเปิดโอ่งให้ดูเลยค่ะ
โอ่งเก้าใบถูกปิดด้วยกระเบื้องแบบนั้น
คลุมทับด้วยผ้าใบอีกหลายชั้นเพราะอะไร
ด้านในหมูซากหมูหมูมันตาย

ใช่ค่ะติดโรคอะพี่บุ๊ค
โครงกระดูกกระโหลกศีรษะหมูโอ้โหตายนะ
แกบอกว่าปกตินี่แกเลี้ยงหมูหลักพันตัวนะคะ

เฉลี่ยตายวันละสิบตัว

อ๋อนิดหน่อยช่างมัน
อย่าไปคิดทำไมนะไอ้พวกหมามันจะกัดไม่เห่าหรอก
ถ้าความจริงมันออกมาตีเผยแผ่ออกมาอย่างนี้นะ

เขาก็ต้องหาผู้เชี่ยวชาญมาแล้วล่ะนะ
มาถึงปุ๊บเราเราจะทำไงเอาเชื้อไปเพาะเรา
เราจะมาทำวัคซงวัคซีนมาแก้ปัญหา
เพราะปัญหานี่มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นครั้งแรกในเมืองไทย
เขาไม่รู้มาก่อนนะว่ามันเป็นโรคอย่างนี้มาใช่ไหมเออถ้ามันมีมาเป็นทุกปีเป็นมาเป็นสิบสิบปี
อย่างนี้แล้วก็อธิบดีก็ควรจะลาออก
แต่อย่างนี้ไม่ต้องไปให้เขาลาออกหรอก
แค่นี้เขาก็เครียดจะตายอยู่แล้ว

ส่วนอธิบายว่าทำไมเอาซากหมูไปไว้ในโอ่ง
ลุงบอกว่าจะทำเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์
แล้วก็เรื่องที่มีกระแสข่าวว่าลุงถูกขู่ฆ่า
ลุงบอกว่าคงเป็นเรื่องของการพูดแกล้งกันมากกว่า
แต่ก็ยอมรับครอบครัวของผมเป็นห่วงผมมากเลย
ลูกสั่งให้ผมหยุดพูดแล้ว
แต่ผมก็ต้องออกมาพูดความจริงทั้งหมด
ลุงตัวลุงเองลุงบอกว่าลุงไม่กลัวนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้เรื่องทั้งหมดทั้งมวล
เราต้องถามใครต้องถามผู้บังคับบัญชา
ในฐานะผู้กำกับดูแล อธิบดีกรมประสุทธิ์ด้วย

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรบอกว่า
เรื่องนี้นะไม่ได้เคยปิดข่าว

เพื่อป้องกันเฝ้าระวังมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ครับ ผมว่าทุกคนต้องกลับไปดูให้ ไม่มีใครปิดบังหรอกครับไม่มีประโยชน์ฮะ ค่ะคือแสดงว่าเราพบแค่เคสแรกที่นครปฐมยังไม่มีพบเคส คือการตรวจพบเชื้อเนี่ยหมายถึงว่าต้องเป็นการตรวจตามมาตรฐานของทางการแพทย์ที่เขายอมรับกันมันมีมาตรการอยู่แล้วมันมีกฎหมายอยู่แล้วว่า มาตรการจะต้องตรวจผ่าน
การตรวจรับจากที่ไหนเพราะวันนี้นะครับไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับปัญหา

ถ้ายังมีข้อสงสัยต้องคลายความสงสัย